ค่ะก็อย่างที่หนูพูดก็ตามนั้น
ก็ตามที่เขาพูดแหละค่ะ หลายคนมองว่าความสัมพันธ์

เราสองคนมันเร็วไปหลายคนบอกอาจจะใช้คำว่าแฟนแล้ว ก็ก็ก็คุยกันสักพักหนึ่งแล้วค่ะ จริงมันคลิกมันคลิกกันตรงไหนคะถึงใช้คำนี้ได้แล้ว แบบก
ก็ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเอง

ไม่บอก

อุ้ยไม่เอาไม่บอกดีกว่า ขอเก็บไว้รู้เอง
แต่อย่างคนจะมองว่าแบบ มันรวดเร็

จริงก็อย่างที่พี่พีชบอกค่ะคือเราก็รู้จักกันมานานแล้ว
คือคุณพ่อก็ทำงานให้เซ็นทาราแล้วเราก็รู้จักกันแต่ไม่เคยได้คุยกันแบบจริงๆ
เราไปชอบกันตอนไหนที่แบบคิดว่าเป็นแฟนดีกว่า
คือหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะชอบเขานะคะหนูไม่ได้ไม่ใช่แบบว่า
เอ้ยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ก็

ถูกคอประมาณนี้ค่ะ เห็นบอกว่า
ใช่แต่ไม่ได้รู้จักแบบเป็นการส่วนตัวนะคะแค่รู้จักว่าแบบเขาเป็นใคร
เขาก็คงรู้จักว่าเราเป็นใครแบบลูกอะไรอย่างนี้
เขาเข้ามาจีบเราหรือเปล่าแพท

วิธีการเวลาเข้ามาจีบเราเขา

แต่คนมองว่ามันรวดเร็วฉับ

เราคลิกกับใครมันก็คลิกอะมัน
ใช่ เข้าใจค่ะก็ ก็เราเป็น

จริงเหรอ?

ไม่ได้ขนาดนั้นแต่คือมันก็หนูก็โตแล้วแหละ
แล้วก็ก็ถือว่าเป็นแฟนที่เอ้ยเป็นคนที่หนูคบแล้ว

คือหนูก็พูดบอกคุณแม่ทุกอย่างอะค่ะก็แบบ แม่ เขาไฟ เขียวใช่ไหมคะอะไรนะคะ แม่ แม่ มี

แม่ว่ายังไงบ้างคือหนูแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
คือมันก็เป็นแม่ก็พูดเสมอว่าเป็นเรื่องของเด็กสองคนก็ให้เขาคุยกันไป แม่พีทก็เอ็นดูเราเนาะ
แม่ก็ได้ยัง

อะไรหรอกค่ะแม่ก็ให้เราเราดูกันเองค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ที่มันเหมือนว่าเหมือนทางคุณแม่แบบ ไม่ไม่ยอมรับอะไรเงี้ยเออ ก็ยังไม่ ใช่ก็มี

จริงแต่ก็ก็คุยกันก็เคลียร์ค่ะ แสดงว่าแม่ก็ไฟเขียวเพราะว่าก็ลงรูปเราคู่กับพี่เขาแม่ อันนี้ก็ต้อง แม่ชอบ
ไม่รู้ค่ะถ้าแม่ชอบก็ดีค่ะ กับกับข่าวกับข่าว
ว่าเราไปหาพีทที่บ้านบ่อยๆอะไรเงี้ยแหละแพท อุ้ยไม่ค่ะ คือหนูเรียนอยู่ตรง

วๆนี้ค่ะ อะไรนะ มีโอกาสแวะเข้าไปหาเขาบ้างไหม

แวะไปที่บ้านค่ะไม่ได้แวะไปที่บ้านก็เดินห้าง
คือเอาจริงต่างคนก็ต่างทำงานค่ะ

ก็ต้องทำหาเวลาให้เจอกันได้
ที่เขาให้สัมภาษณ์บอกว่า

เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้

อย่างนี้เขาบอกว่าเขามองอนาคตกับเราแล้วตัวแฟนเขายังไง
ก็เรา

อยากแบบอะคนนี้แหละอะไรเงี้ยมองอนาคตกับคนนี้เรา ยังไงบ้างโอ้โห
เอาจริงหนูก็ไม่รีบค่ะหนูยังเรียนไม่จบเลยค่ะ

กันไปเนอะ ภาพในวันเกิดพี่ขนาดหลายคนก็แซวว่า

ค่ไปร่วมงานแหละค่ะ ใครเป็นคนเลือกชุดอะครับ เออเลือก

มาอย่างนี้ มันดู match กันนะคะลูก

เดี๋ยวถึงเวลาแล้วหนูค่อยคิดอีกทีดีกว่าค่ะ
เป็นไงบ้างคะลูก เลยอ้วนอย่างนี้แหละค่ะกินเยอะค่ะช่วงนี้กินเยอะ ดูแล

โอ้โห ก็ก็สักพัก

ขอเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย

โอเค ขอบคุณจ้าแพท